ไปที่พิศนุโลกคุณผู้ชมครับครูนุษย์
ครูนุษย์สงสัยทำไมน้องว่านะครับสิบขวบนักเรียน
เที่ยงกลับบ้านทุกวันเลยต้องเดินกลับบ้านนี่ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนเรียน
มาบ้านในประมาณครึ่งกิโลเมตรคุณผู้ชมครับทำไมกลับทุกวันนะครับ
ทำให้ครูนุษย์หรือว่าดาบตำรวจหญิงทิติมาคงคานาคิน
ชาตรการพิสุนโลกตามไปดูตามไปดูสิ
น้องว่าที่ผมว่าเนี่ยอายุสิบขวบเนี่ยนะครับ
ทำไมกลับบ้านทุกเที่ยงเลยตามไปตามไป
พอไปถึงบ้านครูนุ้น้ำตาไหลครับคุณผู้ชมฮะ
หลายคนเนี่ยได้รับการฝึกฝนแล้วทำได้หรือเปล่าแต่

น้องว่าครับกลับไปให้อาหารเหลวทางสายยางคุณปู่อายุแปด
นะครับอายุมากแล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้ พอให้อาหาร
เหลวคุณปู่เสร็จปั๊บนะครับ นะครับน้องน้องว่าเนี่ยน้องว่าก็ต้องไปหาข้าวหาน้ำนะครับ
ให้ย่ากินแล้วคุณพ่อก็เป็นผู้ป่วยมีอาการทางประสาท

ท้ายหมู่บ้านก็ต้องหาข้าวหาปลามาให้กินด้วย
เอาข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้
ซึ่งทางอำเภอบอกว่าจริงก็มาดูแลอยู่ตลอดนะ

เบื้องต้นก็รายงานให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรับทราบถึงปัญหาแล้ว
นอกจากนี้ยังได้ประสานกับสำนักงานพัฒนาสังคม

แล้วก็ยังพิจารณาเรื่องทุนการศึกษาด้วย
แล้วบ้านพักที่อยู่อาศัยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวจะปรับปรุงให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าที่เห็นครับ